คดีที่เกิดขึ้นที่ลบบุรีเมื่อวานนี้นะครับในท้องที่ของสพชัยบาดานนะฮะ
มีสิบตำรวจเอกนายหนึ่งนะครับยิงพ่อตัวเองเสียชีวิตในบ้านพักนะครับ
ซึ่งก็ถูกควบคุมตัวได้แล้วนะครับสพชัยบาดานตอนนี้ยังสอบปากคำเครียดนะฮะ
ตำรวจเอกทีทัศน์พวงเพชรหรือว่าหมู่กอล์ฟอายุสามสิบเอ็ดปีนะครับ
ที่ เป็นผู้ต้องหาฆ่าบีดาตัวเองนะครับก็คือร้อยตรีสารวุฒิพวงเพชรอายุหกสิบสามปีนะฮะ
ซึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นในบ้านพักนะหลังใหญ่เลยล่ะนะครับ
แล้วตอนนี้ก็ยังถูกคุมเครียดอยู่นะครับในการสอบปากคำ
ติดตามจับกลุ่มได้ขณะหลบหนีไปตามเส้นทางสายสระบุรีลมเก่าในพื้นที่อำเภอชัยบาดานนะฮะ
จับได้พร้อมกับอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุขับรถคันนี้หลบหนีไปนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบ่ายเมื่อวานนี้ครับท่านผู้ชมครับ
เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุว่ามีการยิงกันเสียชีวิตในบ้านพักหลังหนึ่งในตำบลถนนใหญ่
อำเภอเมืองจังหวัดลบบุรีสพชัยบาดานเจ้าของพื้นที่
ก็ไปที่จุดเกิดเหตุนะฮะเป็นบ้านพักบ้านหรูสองชั้นนี่ครับ
หลังเบอร์เลอร์เลยนะ พื้นที่หน้าบ้านชั้นล่างมีปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามมตกอยู่นะครับ
ไปตรวจสอบห้องนอนที่อยู่ในชั้นล่าง พบศพของร้อยตรีสารวุฒิเจ้าของบ้าน
ถูกยิงด้วยปืนเก้ามอมอเข้าที่ศีรษะหนึ่งนัดนะฮะ
เสียชีวิตจมกองเลือดอยู่ที่พื้นห้อง
ญาติที่อยู่ในบ้านบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยร้อยตรีสารวุฒิผู้ตาย
กับสิบตำรวจเอกทีทัศน์ ที่เป็นผู้ต้องหาสองพ่อลูกเนี่ยนะฮะ
ทะเลาะกันอย่างรุนแรงในห้องนอนของร้อยตรีสารวุฒิผู้พ่อ
แล้วอยู่สิบตำรวจเอกทีทัศน์ก็ชักปืนที่พกติดตัว
ยิงใส่พ่อเลยฮะ เข้าศีรษะหนึ่งนัด
ร้อยตรีสารวุฒิก็ กระเด็นหงายหลัง ล้มลงไปกับพื้นแล้วก็เสียชีวิตตรงนั้น
หลังจากนั้นสิบตำรวจเอกทีทัศน์ก็วิ่งออกมาที่หน้าบ้านแล้วก็ขับรถหลบหนีไป
ส่วนสาเหตุเนี่ยญาติที่อยู่ในบ้านเนี่ยเขาบอกว่าเขาก็ไม่รู้แน่ชัดเหมือนกันว่ามันเกิดจากอะไร
รู้แต่ว่ามีปากเสียงกันทะเลาะกันสำหรับพ่อลูกคู่นี้
นายนิพนธ์ร่วมแก้ว อายุสี่สิบห้าปีซึ่งเป็นเพื่อนบ้านนะครับ
กับหลังที่เกิดเหตุเนี่ยบอกว่าบ้านหลังนี้ของสองพ่อลูกเนี่ยนะฮะ
เขาไม่ค่อยสูงสิงกับใครในหมู่บ้าน ถ้าจะถามว่ารู้จักเนี่ยก็รู้จักกับร้อยตรีสารวุฒิผู้ตาย
เนื่องจากเป็นเพื่อนกับพ่อของเขาซึ่งปกติแล้วร้อยตรีสารวุฒิเป็นคนอัธยาศัยดี
ก็จะคอยช่วยเหลือคนในหมู่บ้านโดยมีลูกสามคนนะ
เท่าที่รู้ก็คือหมู่กอล์ฟเป็นลูกชายคนที่สองแล้วก็เป็นตำรวจในสังกัดพื้นที่ลบบุรี
หลังจากนั้นก็ได้ย้ายไปประจำการอยู่ในพื้นที่กรุงเทพ ก็เลยไม่ค่อยได้คุยอะไรกันมากนัก
หมู่กอล์ฟนะฮะหรือว่าสิบตำรวจเอกทีทัศน์เนี่ย เคยเอารถมาเช็คสภาพที่อู่ซ่อมรถของเพื่อนบ้านด้วยนะ
ก็จะคุยกันบางครั้งเวลาเอารถมาเช็คสภาพหลังเกิดเหตุก็ยังตกใจอยู่เพราะเพื่อนบ้านบอกว่าเท่าที่ดู
คนนี้ฮะหมู่กอล์ฟเนี่ยนะฮะสิบตำรวจเอกทีทัศน์เนี่ย จะเป็นฝ่ายลูกหรือว่าฝ่ายพ่อเนี่ย
เท่าที่เพื่อนบ้านเห็นเนี่ยนะฮะบอกว่าทั้งคู่ก็ดูไม่ใช่คนใจร้อนไม่ใช่คนอารมณ์ร้อน

ยังไม่อยากจะเชื่อเลยว่า สุดท้ายแล้วมันจะมีเหตุลูกยิงพ่อเสียชีวิตเกิดขึ้นได้
ผมรู้จักก็เจอแกก็สวัสดีแกก็เรียกแกอาวุธอาวุธนะครับ รู้จักเพราะแกเป็นทหารปลดเกษียณมา
เพราะเมื่อก่อนพ่อผมเป็นทหารก็สนิทกันหมายถึงว่าเจอกันก็ทักทายกันอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วผมเปิดซ่อมรถอยู่แกก็เอารถมาซ่อมที่ผมด้วยครับมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ก็ไม่ได้คุยเรื่องส่วนตัวกันอะไรอย่างนี้ครับแค่คุยกันแบบปกติทั่วไปอะไรอย่างนี้ครับ
จริงแกก็เป็นคนดีเป็นคนเงียบนะครับทักทายมีอะไรก็ทักทายผมก็หวัดดีเจอแกเรื่อยครับ
ไม่มีอะไรนะครับก็ถือว่าใจดีคนหนึ่งนะครับ
แล้วลูกชายเขาเราเคยเจอไหมคะเจอครับ
เจอก็ดีก็เป็นคนเงียบเหมือนเหมือนพ่อก็ดีนะครับ
เจอผมก็หวัดดีกันเรื่อยแต่เขาเป็นรุ่นน้องผม
เคยเอารถมาซ่อมที่ผมเหมือนกันครับครับ
แต่เรื่องนี้คือทุกคนในหมู่บ้านตกใจหมดเลยว่ามันไม่น่าเกิดขึ้น
วันนี้คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปติดตามความคืบหน้าคดีนี้นะครับ
เมื่อช่วงเช้าเนี่ยพบว่ามีเพื่อนสนิทสองคนที่เป็นเพื่อนนักเรียนตำรวจรุ่นเดียวกันกับสิบตำรวจเอกทีทัศน์
ไปเยี่ยมนะเมื่อแปดโมงเช้านะฮะที่สถานีตำรวจเอาอาหารเอาน้ำอะไรไปให้นะครับ
ก็ พบว่าได้ไปนั่งคุยกับ สิบตำรวจเอกทีทัศน์หรือว่าหมู่กอล์ฟอยู่ที่หน้าห้องขังสักครึ่งชั่วโมง
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิด ในสถานีตำรวจสพชัยบาดาน นะหมู่กอล์ฟยังถูกคุมอยู่ที่นี่นะฮะ
ก็สอบเครียดมาทั้งวันทั้งคืนนะครับเพื่อนมาเยี่ยมสองคนแล้วก็คุยกันแล้วก็เดินออกมาเหมือนกับ
โทรศัพท์แล้วก็กลับเข้าไปใหม่นะ
ทีมข่าวของเราก็ได้สอบถามนะแต่ว่าทางเพื่อนเขาบอกว่า
เขาก็แค่ซื้อข้าวมาให้หมู่กอล์ฟ แล้วแม่เนี่ย ก็ให้เอาข้าวมาให้อะไรด้วย
ก็เลยมาตั้งแต่เช้าแล้วก็นั่งคุยกันนะครับ
เพื่อนบอกว่าจากที่ได้เยี่ยมหมู่กอล์ฟเนี่ยดูแล้วมีอาการเครียด
และมีท่าทีในการสำนึกผิดโดยพูดกับเพื่อนว่าไม่น่าทำเลย
เพื่อนบอกว่ามีน้ำตาซึมออกมาตลอดเวลาด้วยระหว่างที่นั่งคุยกัน
ก็คงจะได้สติแล้วว่ายิงพ่อไปนะยิงไปนัดหนึ่งเข้าศีรษะก็เสียชีวิตเลย
เพื่อนของหมู่กอล์ฟยืนยันนะครับว่าหมู่กอล์ฟเป็นคนที่มีนิสัยดีรักเพื่อนฝูง
แต่มักจะมีอาการเครียดแล้วก็นอนไม่ค่อยหลับซึ่งเป็นแบบนี้มาตั้งแต่สมัยเรียนหนังสือด้วยกันนะฮะ
เขาเป็นเพื่อนนักเรียนตำรวจรุ่นเดียวกันหมู่กอล์ฟเนี่ยต้องกินยาก่อนนอนทุกคืน
ถึงแม้ว่าวันนั้นจะฝึกหนักขนาดไหนเหนื่อยขนาดไหนนะ
ก็ต้องกินยาก่อนนอนเพราะว่านอนไม่หลับ
ก่อนหน้านี้หมู่กอล์ฟเคยเล่าให้เพื่อนฟังว่ามีปัญหาครอบครัวไม่ลงรอยกับพ่อก็เครียดสะสม
แล้วก็หนักถึงขั้นเคยต้องไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลในตัวเมืองลบบุรี
แล้วก็ยังพบว่า ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าเมื่อสามเดือนก่อนอีก
ก็เลยต้องกินยาเป็นประจำทุกวัน
วันเกิดเหตุเพื่อนคาดว่าหมู่กอล์ฟน่าจะทะเลาะกับพ่ออย่างหนัก
หลังเดินทางกลับมาบ้านช่วงวันหยุดยาว
ก็เลยเกิดอาการคุมสติอารมณ์ไม่อยู่
บันดาลโทษะลงมือก่อเหตุใช้ปืนยิงพ่อ
ตอนแรกที่ทราบข่าวเพื่อนไม่คิดว่าหมู่กอล์ฟจะกล้าก่อเหตุขนาดนี้
พอรู้ข่าวก็ตกใจกันมากเป็นห่วงเพื่อนด้วย

นะฮะ วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็ไป สังเกตในพื้นที่นะครับ
แถวแถวสถานีตำรวจเนี่ยก็เห็นร้อยเวรเอายาที่เป็นถุงยาของโรงพยาบาล
อานันทมหิดลในพื้นที่ลบบุรีไปให้หมู่กอล์ฟกินหลังอาหารด้วยนะฮะ
เวลาข้าวสามมื้อเนี่ยหลังจากนั้นร้อยเวรต้องเอาถุงยาไปให้สามมื้ออยู่เหมือนกัน
ก็น่าจะเป็นยาเกี่ยวกับลักษณะของโรคเครียดหรือว่าซึมเศร้าอย่างที่เพื่อนบอก
เรายังไปคุยกับเพื่อนบ้านนะ ที่ชื่อว่านางลีสันติรักพงศ์อายุหกสิบแปดปีนะครับ
บอกว่าหลานสาวเป็นเพื่อนสนิทกับหมู่กอล์ฟ
เล่าให้ฟังถึงสาเหตุการทะเลาะของพ่อลูกบอกว่าช่วงวันหยุดยาวที่ผ่านมาหมู่กอล์ฟไม่ได้กลับบ้าน
แม่ของหมู่กอล์ฟโทรไปหาเพื่อนเพื่อสอบถามว่าเออกอล์ฟเนี่ยไปนอนค้างด้วยหรือเปล่า
เพราะมันวันหยุดยาวไงแต่ไม่ได้กลับบ้านที่ลบบุรี
แต่ไม่ได้รับคำตอบจากใคร กระทั่งพบว่าหมู่กอล์ฟไปยิงพ่อตัวเองจนเสียชีวิต
ส่วนสาเหตุการทะเลาะกันน่าจะมาจากเรื่องที่หมู่กอล์ฟกับพ่อไม่ค่อยลงรอยกัน
ตั้งแต่สมัยหมู่กอล์ฟยังเป็นวัยรุ่นนะฮะตอนนี้อายุสามสิบเอ็ดปีแล้วนะครับ
แต่หมู่กอล์ฟเนี่ยอันนี้เพื่อนเขาอ้างฮะเพื่อนเขาอ้างให้ฟังนะบอกว่า
มักจะดื้อกับพ่อแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือก็ถูกพ่อเนี่ยกดดันด้วย
ตามรายงานข่าวเนี่ยลักษณะบอกว่าพ่อเนี่ยเป็นทหาร ค่ะ
ก็อยากให้ลูกชายเป็นทหาร แต่ลูกชายเนี่ยไปสอบตำรวจ
ลูกชายอยากเป็นตำรวจอะไรอย่างนี้ก็จะไม่ค่อยลงรอยกัน
ก็จะมีปัญหากันด้วยมาส่วนตัวของผู้เสียชีวิตคือ
ร้อยตรีสารวุฒิเนี่ยข้อมูลจากเพื่อนบ้านบอกว่า
แม้ว่าจะเข้มงวดกวดขันอะไรกับลูกแต่ความจริงแล้วเป็นคนรักลูกมาก
อยากให้ลูกได้ดีนะ ซื้อที่ดินเนี่ยซื้อสองแปลงนะฮะ
ข้างบ้านเนี่ยซื้อหมดเพื่อสร้างบ้านให้ลูก
ลูกจะได้อยู่กันใกล้กันหมดอยู่กันแบบพร้อมหน้าพร้อมตา
แต่หลานสาวป้าลีบอกว่าก๊อฟหน้าตาดี เป็นเพื่อนสนิทกัน
ทะเลาะทะเลาะกับพ่อเพราะว่าพ่อรักลูก
เป็นคนที่สนใจลูกเรื่องการเรียนไงฮะเรื่องเรียน
แล้วก็ปีเขาเข้าเขาเรียนปีที่เข้าเข้าโรงเรียนในร้อยจบหล่อ
เขาเข้าโรงเรียนในร้อยจปรพอเสร็จแล้ว มีปัญหา
ทางโรงเรียนเขาให้ไปรับกลับบ้าน
พอกลับบ้านมาก็ ก็ได้ดรอปไปไม่ต้องเรียนเท่า
น้องเป็นคนเรียนเก่งแล้วหลังมันก็ไปสอบเรียนได้อีก
สอบในร้อยสัมภาษณ์ได้อีก น้องเป็นคนเรียนเก่ง
พ่อเป็นคนดูแลครอบครัวเป็นคนที่รักลูกอะ
ลูกไปไหนก็จะแบบผลักดันให้ลูกเรียนดีอะไรอย่างนี้
ตอนหลังมาอารมณ์เขาร้อนอารมณ์หงุดหงิดง่าย
เมื่อช่วงบ่ายวันนี้ทางครอบครัว ได้ไปรับศพของร้อยตรีสารวุฒิ
จากสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ มาเรียบร้อยแล้วนะครับ
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะครับ
รับศพไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดถนนแคร์จังหวัดลบบุรีนะฮะ
ตอนนี้ทางครอบครัวก็ยังทำใจไม่ได้กันอยู่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ความคืบหน้าของคดีตำรวจบอกว่าก็เป็นเรื่องส่วนตัวในครอบครัวนะครับ
เป็นปัญหาครอบครัวของผู้ต้องหากับทางผู้ตายนะครับอ่า
ซึ่งจะไม่ทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ
และจะนำตัวผู้ต้องหาไปฝากขังที่ศาลจังหวัดลบบุรีในวันพรุ่งนี้ครับ